คุณผู้ชมมาดูคลิปอุบัติเหตุที่เรานำมาฝาก
แล้วก็มาเตือนเป็นอุทาหรณ์กันอีกแล้วนะคะ

ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังโดยเฉพาะหน้านี้หน้าฝนนะคะ
ฝนตกถนนลื่นสองเหตุการณ์หลัก
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
ส่วนเหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นที่จันทบุรี

โอ้โห แบบนี้ค่ะ

แล้วคุณสังเกตไหมว่าถนนเนี่ยมันเปียกโชนไปด้วยน้ำค่ะ
คือฝนน่าจะเพิ่งตกเสร็จสักพักหนึ่ง

รถเก่งเขาวิ่งมาแล้วเขาเหินน้ำมาด้วยส่วนหนึ่ง

แล้วรถพ่วงออกมาแบบก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้มองอะนะ
ใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าวัดสะลงเรือ
ในพื้นที่อำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี
คุณเชื่อไหมว่าสามคนนี้ที่มากับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ก็คือซาเล้งเป็นผู้สูงอายุหมดเลย
แล้วก็สามคนได้รับบาดเจ็บทั้งสามคนเลยนะ
ขับรถออกมาจากงานศพด้วย

แล้วคุณดูสิทุลักทุเลหอบตัวเองขึ้นมาแบบนี้นะคะ
แต่เคราะห์ดีมากเลยนะไม่มีใครเสียชีวิต
ก็เอาล่ะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่นำมาฝากเป็นอุทาหรณ์กัน
ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นแล้วก็สำรวจเรื่องของล้อยางด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าดอกยางมันเหลือน้อยแล้ว

ตัวเองนั่นแหละจะพลิกคว่ำได้ง่ายนอกจากการไปชนคนอื่นด้วยนะ
มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะอันนี้ฝนไม่ตก
แต่ก็เป็นอุบัติเหตุได้เหมือนกันนี่นะคะ

เขาเรียกแยกวัดใจนะคะวัดใจไม่พอวัดดวงด้วย
บนถนนตัดใหม่จันทคามวิถีในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี
รถมอเตอร์ไซค์มาทางตรงเบรกไม่ทันโครมเดียวค่ะตีลังกาไปหลายเมตรเลยนะคะ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงวัยกลางคนสุดท้ายลุกขึ้นมาได้
แต่ว่าคนขับรถเก่งเนี่ยก็มีน้ำจิตน้ำใจนะลงมาดูแบบนี้ค่ะ
ลงมาดูแล้วก็สุดท้ายก็คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคงบาดเจ็บไม่น้อยนะคะ
ก็เป็นคลิปสองเหตุการณ์ที่นำมาฝากกันมาเตือนเป็นอุทาหรณ์ด้วยค่ะ
วังด้วยนะเพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกหนักตื่นมามันก็น้ำเยอะน้ำท่วมถนนมันก็ลื่นกันไป
ค่ะอย่าเพิ่งโทษกันไปกันมาระมัดระวังทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ